คือเดี๋ยวนี้คนเราเราอ่านข่าวเนี่ยมีคนขโมยของแปลกกันเยอะ
แต่นี่ถึงขั้นขโมยเขาเรียกว่าอะไรเดียสิ่งของอุปโภคบริโภค

ล่าสุดปฐุมธานีขโมยกล่องผงซักฟอกอะค่ะ

เอออาจจะที่บ้านอาจจะของขาดหรือเปล่าไปซักผ้าหรือยังไงไม่รู้นะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้หมดเลย
ผู้ชายคนนี้แต่งชุดลายพรางคล้ายกับทหารขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตปฐุมธานีตำบลบางภูนอำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันอยู่เลยนะสายวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมค่ะ
เนี่ยเขาขี่รถมาจอดแล้วก็ไปขโมยกล่องผงซักฟอกที่วางไว้หน้าห้องน้ำ

เรื่องนี้คนที่แจ้งมาก็คือนางสาววราพรยอดนุ่มนะคะ
เป็นผู้จัดการบริษัทชโชคชัยที่เปิดปั๊มแก๊สนี่แหละ
เนี่ยเข้าไปขโมยของเสร็จเขาก็ขึ้นคร่อมจักรยานยนต์เขาแล้วก็ขี่ออกไป
พนักงานปั๊มเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่คนร้ายก่อเหตุด้วยนะคะ
เธอบอกว่าหลังเกิดเหตุก็แจ้งผู้จัดการให้รู้เลย
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
การเกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเลยอะค่ะ คนร้ายเป็นผู้ชายวัยกลางคน แล้วก็อย่างที่เราเห็นตามภาพเนี่ยนะคะ ชุดเขาจะเป็นลายพรางๆ คล้ายๆทหารหน่อยๆนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ตอนนี้มีการแชร์ภาพลงในกลุ่มไลน์ตาสับปะรดของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีกันแล้วนะคะ
เป็นการแจ้งข่าวแล้วก็เป็นหลักฐานประกอบการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย